เรื่องเดียวที่อยากจะวิงวอนและก็กราบขอร้องของเราทุกคน
ขอให้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกันนะครับ
ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่บอกก่อน
ตอนที่๑๙๔๕ที่อยู่ของสวที

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย